อย่างนี้ไปต่อกันเลยก็แล้วกันนะคะ
สายชิลต้องฟินเขาบอกว่าเดี๋ยวพาไปที่ไหนไปร้อยเอ็ดกันจ้า
ไปที่ร้านสุขใจแลนด์ ตรงนี้เขาเป็นร้านอาหารสไตล์อีสานย้อนยุคนะ
ชิวอยู่ที่ไหนกลางทุ่งนาเขียวขจี

ดื่มดำกับกาแฟสดและฟินกับมุมถ่ายภาพสุดชิค
เจ้าของร้านคือคุณธนากรจันดาดีบอกนะคะว่าก่อนหน้านี้ตัวเอง
มีอาชีพเป็นครูสอนดนตรีพื้นบ้านอีสาน
แต่ว่าเป็นคนรักการรับประทานอาหารอีสานพื้นถิ่นมาก
ก็เลยลองทำค่ะลองทำแล้วเอาเมนูอาหารอีสานในอดีต
มาปรับปรุงให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัย
ตกแต่งรูปแบบการจัดวางให้สวยงามให้ลูกค้าได้ริมรส
และสัมผัสถึงอะไรรู้ไหมอารยธรรมอีสานแบบแท้
โอ้โหดูดิดูดิดูเมนูดิ
เขาบอกหวังเลยนะว่าตรงนี้ของเขาสุขใจแลนด์จะเป็นแหล่งเติมพลัง
กับคนทุกช่วงวัยและทางร้านยังมีบันเลงดนตรีพื้นบ้าน
ร้องหมอลำด้วยนะคะแล้วก็มีบรรยากาศอีสานอย่างแท้จริง
อะร้านสุขใจแลนด์ร้อยเอ็ดค่ะอยู่ระหว่างเส้น
บายพาร์ทเลี่ยงเมืองโพนทองเชียงขวัญ
บ้านไผ่ตำบลหมูม้นนะคะอำเภอเชียงขวัญค่ะ
ไปสอบถามได้ที่เพจเฟซบุ๊คขึ้นอยู่ที่ด้านหน้าจอแล้วนะจ๊ะ

หาอาหารทานยากด้วยนะแบบหาทานยากนะคะก็ไปกันได้